คุณผู้ชมคะเราพูดกันอยู่เสมอนะคะเรื่องของเมาแล้วขับ
คือจริงต้องบอกว่าเมาไม่ขับไม่ได้
ดื่มไม่ขับแค่เริ่มดื่มก็อย่าขับเลย
มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะคนขับรถเบนท์คนนี้เมา
คือไปตีกอล์ฟแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยแล้วก็เมา
ขับรถจะกลับบ้านอีกไม่กี่กิโลก็ถึงบ้านแล้วอะ
พุ่งชนประสานงากับรถเก๋งอีกคันนึง
ที่เขาขับมาดีไม่รู้อิโนอิเน่จนทำให้เขาเสียชีวิต
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะผู้เสียชีวิต
เป็นถึงรองผู้กำกับการสอบสวนกองปราบรามย่านทวีวัฒนานะคะ
ภรรยาก็เสียชีวิตค่ะส่วนลูกสาวอายุสิบหกปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วคนขับรถเบนท์ที่เมาแล้วขับ
เป็นถึงผู้บริหารนะ นายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทยคาร์บอนแอนกราไฟท์จำกัด
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับผลิตจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะคะ
เมาเนี่ยนะปริมาณแอลกอฮอลสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ชนเขาขนาดนี้ยังเมาไม่รู้เรื่องตอนเจอเจ้าหน้าที่
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างค่ะนำร่างของพันธุ์ตำรวจโทจตุพร
งามสุวิชากุลรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการสองกองปราบราม
ออกจากซากรถเก๋งซูซูกิสวิฟสีขาว เสียชีวิตคาเบาะที่นั่งคนขับนะคะ
ถูกคอนโซลรถกดทับร่างเอาไว้จากการชนะสูตรเบื้องต้น
มีบาดแผลชะกันที่หน้า หลังเกิดอุบัติเหตุถูกรถเบนซ์ชนจนร่างเนี่ย
ติดอยู่ข้างในรถนะคะบนถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสะพานข้ามคลองค่ะผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอีก
รายก็คือเป็นคนที่นั่งรถมากับทางพันธุ์ตำรวจโทจตุพรเนี่ยนะคะ ซึ่งผู้ที่บาดเจ็บก็คือ
นางสาวพิยาภางามสุวิชากุลอายุสิบหกปีเป็นลูกสาวบาดเจ็บสาหัสค่ะ
อาสาสมัครเร่งนำส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชนะคะส่วนอีกรายนะคะนางนุชนาถงามสุวิชากุลอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นภรรยานะคะบาดเจ็บสาหัสไม่ได้สตินำส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
แต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งเป็นรถเบนซ์นะคะ
ล้อรถหักผิดรูป คนขับชื่อว่านายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทยคาร์บอนแอนกราไฟท์จำกัด
เป็นธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะคะอยู่ในสภาพเมาพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวต้องเอาไปสงบสติอารมณ์ก่อน ที่สอนอศาลาแดงอะค่ะ
ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเนี่ยนะคะสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ ใช่ค่ะประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
แล้วก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบเราก็เลยตามความคืบหน้าให้
ไปที่สอนอสารแดงไปสอบปากคำนายสมชายคนขับรถเบนท์เนี่ยค่ะ
สอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงนะคะนายสมชายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าช่วงค่ำ
สิบเอ็ดเมษายนก็คือช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ไปไดกอล์ฟกับเพื่อน
ที่สนามก๊อฟใกล้กับจุดเกิดเหตุก็คือในซอยทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
หว่างไดก๊อฟอยู่เนี่ยค่ะนายสมชายบอกว่าดื่มเบียร์ไม่ต่ำกว่าหกขวด ยังจะขับรถกลับมาค่ะดื่มเบียร์ไปตั้งหกขวดขนาดนั้น ห้าทุ่มกว่านายสมชายกลับ อืม ครับ
ขอตัวกลับบ้านขับรถออกจากสนามกอล์ฟใช้เส้นทางถนนทวีวัฒนาการจนาพิเศษ
ขับไปได้กิโลกว่าก็ไปพุ่งชนประสานงากับรถของพันธุ์ตำรวจโทจตุพร
ช่วงจังหวะที่ชนเจ้าหน้าที่บอกว่านายสมชายน่าจะขับรถเบ้นมาด้วยความเร็วสูงนะคะ
เพราะว่าช่วงจังหวะขึ้นสะพานข้ามคลองเหมือนกับรถเสียหลัก
จนไม่สามารถควบคุมรถได้รถเนี่ยนะพุ่งข้ามเลนไปชนประสานงาค่ะ
คือจุดตรงนี้ไม่มีเกาะกลางถนนที่แบ่งเลนจราจรก็เลยเนี่ยพุ่งไปชนแบบนี้เลย
ระหว่างขับรถออกจากสนามกอล์ฟไปจนถึงจุดที่ชนเนี่ยนะคะที่ชนประสานงากันเนี่ยนะคะ
นายสมชายบอกว่าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าขับรถออกมาได้ยังไงอืม
เนี่ยแต่ยังจะขับอะค่ะแล้วก็อีกสองกิโลจะถึงบ้านแล้วนายสมชายอะ
ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน พลตำรวจเอกวิรัชัยก็ร่วมสอบปากคำกับ
ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันที่พลเอกประวิทย์ออกมาพูด
ว่าเมาแล้วขับเนี่ยมันต้องหนักถึงขั้นข้อหา
ฆ่าคนตายโดยเจตนานะถ้าทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยค่ะก็แจ้งข้อหานี้จริงนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะรวมถึงพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขับรถขณะมึนเมาสุราทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถขณะมึนเมาสุราทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขับรถขณะมืนเมาสุราทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แต่นายสมชายยอมรับแค่สามข้อหาค่ะที่เป็นฐานความผิดเมาแล้วขับ
ส่วนสองข้อหานักพยายามฆ่าเจตนาฆ่า
ตรงนี้นายสมชายปฏิเสธนะคะ

เขาก็รับว่าเขาเมาจริงฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาที่สองก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหาที่สามคือขับรถในขณะมึนเมาสุรา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย บาดเจ็บสาหัส
และทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายครับ
รับสารภาพในข้อหาขับรถในขณะมืนเมาสุรา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายบาดเจ็บสาหัส

แต่ให้การปฏิเสธในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นครับ
คือผมได้คุยกับนักกฎหมายนะฮะ
เขาบอกว่าไอ้ข้อหาเรื่องของการเจตนาฆ่า
พยายามฆ่าเพราะว่าเมาแล้วขับเนี่ย
ไม่รู้ว่าที่สุดแล้วเมื่อไปถึงชั้นอายการ
หรือว่าชั้นศาลมันจะหลุดหรือไม่หลุดอย่างไร

ใช่ถ้าเกิดข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
ถ้าจะครบองค์ประกอบความผิดที่จะเอาผิดได้
สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีองค์ประกอบคำว่าเจตนา
ตนาจะฆ่าเขาดังนั้นอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นเจตนาหรือเปล่าแต่คุณเจตนาเมาอะอันนี้คือเจตนาเมาดื่มจนแบบหก ขวดขนาดนั้นน่ะ แต่การแจ้งข้อหาหนักแบบนี้อันนี้คือเป้าประสงค์
เพื่อป้องปรามคนที่คิดว่าไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าแบบนายสมชายเนี่ยดื่มเบียร์อย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ขับรถขับมาโดยไม่รู้ตัว
รู้สึกตัวอีกทีคือแอร์แบ็คมันทำงานอย่างนี้
คือคุณไม่รู้อะไรเลยเอาละคุณจะหลุดไม่หลุดเนี่ยไม่รู้ล่ะ
พวกเจตนาฆ่าพยายามฆ่าอะไรพวกนี้
แต่เรื่องขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
เขาตายไปสองสาหัสหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่ไม่รอดแน่เรื่องเมาแล้วขับเนี่ยไม่รอดแน่
แต่ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย นักกฎหมายบอกว่า ควรจะ จัดการด้วยการไม่ให้ประกันตัว
และถ้าไปถึงชั้นศาลเนี่ยการลงโทษต่างต้องไม่รอลงอาญาคือคนที่เมาแล้วขับเนี่ยต้องให้ติดคุกให้เข็ด

อย่างตอนนี้ เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหสอบปากคำอะไรไม่ได้เลยเพราะยังเมาไม่รู้เรื่อง
ต้องมาสอบสวนวันนี้เนี่ยนับจากนี้ไปเนี่ยยังไงต้องไม่ได้รับการประกันตัว

คือต้องติดคุกยาวไปเลยจนกว่าคดีจะไปสิ้นสุดในชั้นศาลไม่อย่างนั้นก็ไม่เข็ด
ใช่ก็มีสองขั้นก็คือประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนกับประกันตัวในชั้นศาล
ถ้าเกิดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวเลยตั้งแต่เริ่มอันนี้ก็ยิ่งดี
คืออย่างเงี้ยมันจะทำให้คนที่คิดจะเมาแล้วขับอะค่ะ
จะได้ไม่กล้าไงจะได้รู้ว่าเฮ้ยต่อให้มีเงินแค่ไหนเป็นคนร่ำคนรวยขนาดไหน
เมาแล้วไปขับรถชนคนตายคนเจ็บเนี่ยไม่ได้ประกันตัวนะ
พนักงานสอบสวนไปอายการไปสารติดคุกยาวไปเลยนะ
จนสารพิพากษาเนี่ยค่อยว่ากัน ค่ะก็ดีนะคะจะได้ไม่กล้านะคะ
แล้วก็จะได้เข็ดหลาบด้วยนะคะ ไม่งั้นแจ้งข้อหานักขนาดไหนเขาก็อย่างนี้ไงอ่า
ข้อหานี้ผมสู้ข้อหานี้ผมปฏิเสธข้อหานี้ผมรับก็ได้อย่างนี้
เพราะเขาก็คงน่าจะรู้กฎหมายค่ะก็ปฏิเสธไว้ก่อนในสองข้อหานักแบบนี้
มีเงินขนาดนี้ต้องมีทนายมาแนะนำอยู่แล้วฮะ
เนี่ยค่ะครับทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบรถเบนท์ของนายสมชาย
กับรถซูซูกิสวิปของพันตำรวจโทจตุพรนะคะแล้วก็ตรวจสอบลักษณะของการเกิดเหตุก็คือไปที่จุดเกิดเหตุด้วย
จากข้อมูลในการตรวจสอบนะคะรถเบนซ์ของนายสมชายกำลังขับรถมุ่งหน้าไปทางถนนพุทธมณฑลสายสอง
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพลตำรวจเอกวิรัชัยเชื่อว่านายสมชายน่าจะขับมาเร็วมาก
ส่วนบริเวณโดยรอบมีกล้องวงจรปิดนะคะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งอยู่ที่โรงงาน
วิถีกล้องหันออกมามุมถนนซึ่งตอนนี้เนี่ยภาพนี้ทางชุดสืบสวน
สนสารแดงนำมาตรวจสอบและเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แต่ยังไม่ได้นำออกมาเปิดเผยกับสื่อนะคะก็มีข้อมูลจากชุดสืบสวนนะคะ
บอกว่าภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะเห็นรถของนายสมชาย
ขับมาพุ่งชนอย่างแรงเป็นลักษณะที่ว่าไม่เหยียบเบรกเลยด้วยซ้ำ
ชะลอความเร็วเลยด้วยซ้ำค่ะ
ร่องรอยบาดแผลของรถที่เกิดเหตุทั้งสองคัน เฉียว ชนถึงขั้นยุบลงไป
ถึงตัวคนขับเลยทำให้คนขับถึงแก่ความตายในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ประตูรถเฉียวติดหน้ารถของรถผู้ต้องหาไปทั้งสองบาน
แสดงว่าความเร็วสูงเพราะฉะนั้นจุดเกิดเหตุ
เกิดเหตุในช่องทางเดินรถของผู้ตายและขณะเกิดเหตุใช้ความเร็วสูง
และไม่มีร่องรอยการเบรกของรถไฟรถเบนซ์เลยครับ
แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าตรวจร่างกายนายสมชายก็

ห้ามเกินห้าสิบอะค่ะนี่สองร้อยหกสิบอะค่ะ
แล้วก็ตอนที่อุบัติเหตุชนแล้วยังไม่หายเมา
ดังนั้นการดำเนินคดีกับนายสมชายซึ่งเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะคะ
ก็มีคำสั่งให้ดำเนินโทษดำเนินลงโทษสถานหนักกับคนที่กระทำความผิดอยู่แล้วนะคะ
เพื่อป้องกันป้องปรามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะเมาแล้วขับแบบนี้อีก
นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชประธานมูลนิธิเมาไม่ขับและเหยื่อจากเหตุการณ์เมาแล้วขับ
ยื่นเอกสารเลยค่ะกับพลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าให้ดำเนินคดีสถานหนักกับนายสมชายนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาคนที่ถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับส่วนมากจะไปจบลงที่เรื่องของความประมาท
ส่วนฝั่งของผู้สูญเสียไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้มาก
หลังจากยื่นหนังสือแล้วเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกวิรัชัยก็รับปากว่าจะดำเนินคดีสถานหนัก
หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลแล้วลงโทษสถานหนักเท่านั้น
ทุกทุกช่วงเวลาค่ะเมาแล้วขับจะเอาให้หนักเลย แล้วนาย
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาตายสองสาหัสหนึ่ง
แล้ว พันตำรวจโทจรุพรเนี่ยที่เสียชีวิตเป็นตำรวจฝีมือดีของกองปราบนะฮะ
เราต้องเสียตำรวจฝีมือดีของกองปราบไปหนึ่งนายนะ
ส่วนคนก่อเหตุไม่เจ็บอะไรเลย นะที่สำคัญคือเป็นผู้บริหารระดับสูง ใช่
เป็นเจ้าของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์แม้จะเป็นอะไหล่รถยนต์ใช่
แต่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ซึ่งคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องเมาแล้วขับขึ้นไม่ได้
แล้วก็พูดออกมาเต็มปากว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าขับรถออกมาได้ยังไง